ไปดูอีกหนึ่งประเพณีโบราณของทางภาคอีสานกันบ้างนะคะ
ก็มีความเชื่อแล้วก็พิธีกรรมหลากหลาย
มีอะไรที่น่าสนใจบ้างไปดูกันเลย
คุณผู้ชมครับในทุกพื้นที่ต่างมีประเพณีที่ปฏิบัติสืบทอดต่อกันมา
โดยเฉพาะทางภาคอีสานจะมีประเพณีที่หลากหลาย
วันนี้จะพาไปดูประเพณีโบราณพื้นถิ่นของชาวอีสาน
จะมีประเพณีอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยครับ
ประเพณีแรกที่จะพาไปดูถูกจัดขึ้นในช่วงเดือนเก้า
ชาวบ้านเรียกว่าประเพณีบุญข้าวประดับดิน
แค่เห็นพิธีก็ขนลุกแล้วล่ะครับ
ที่เห็นคือชาวบ้านนำข้าวของมาวาง
เพื่อเตรียมทำพิธีในยามค่ำคืน
ประเพณีบุญข้าวประดับดินหรือบุญเดือนเก้า
เป็นประเพณีโบราณที่สืบทอดต่อกันมาของชาวอีสาน
ที่จัดขึ้นในวันแรมสิบสี่ค่ำเดือนเก้าของทุกๆปี
โดยในตอนเช้าชาวบ้านจะทำบุญตักบาท
ส่วนตอนเย็นหรือช่วงค่ำ
ชาวบ้านก็จะมานั่งฟังพระแหล่ธรรมะ

อีกทั้งยังนำข้าวปลาอาหารผลไม้หมากพลูบุหรี่
ห่อด้วยใบตองนำไปวางตามโคนต้นไม้ใหญ่
หรือตามพื้นดินบริเวณรอบๆเจดีย์หรือโบสถ์
เพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้แก่ญาติ
หรือบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว
รวมถึงอุทิศส่วนกุศลให้กับเหล่าสัตว์นรก

และยังถือว่าเป็นการให้ทานแก่ผู้ยากไร้
รวมถึงสัตว์ที่ไม่มีเจ้าของ
ที่ต้องอดมื้อกินมื้อมาตลอดทั้งปี
เพราะการที่ตั้งอาหารไว้ที่พื้น
ทำให้สัตว์เหล่านั้นสามารถเข้ามากินอาหารได้อย่างเต็มที่
มาต่อกันอีกหนึ่งประเพณี
ซึ่งประเพณีนี้ชาวบ้านจะอพยพข้าวของมารวมตัวกัน
ช่างเป็นประเพณีที่ดูชุนละมุนวุ่นวายจริงนะครับคุณผู้ชม
อย่างที่เราเห็นพี่น้องชาวอีสานบ้านเห่า
ต่างพากันนำเสบียงของใช้ต่างมารวมกันอย่างคึกคัก
ชาวบ้านเรียกประเพณีนี้ว่าประเพณีแตกบ้าน
คือการอพยพชั่วคราวตามความเชื่อ
โดยเป็นพิธีพรามในอดีตซึ่งจะไม่มีพิธีสงฆ์เกี่ยวข้อง
แต่ในปัจจุบันนิยมนิมนต์พระสงฆ์มาฉันเพล
พื่อความเป็นสิริมงคลถือเป็นประเพณี
ที่ปฏิบัติสืบทอดต่อกันมาตั้งแต่อดีต
ส่วนสาเหตุที่ได้จัดประเพณีนี้ขึ้นมา
ชาวบ้านเชื่อว่าถ้าปีใดมีวันขึ้นแรมหนึ่งค่ำ
ในปีนั้นจะต้องมีการแตกบ้าน
โดยชาวบ้านเชื่อกันว่าวันนั้นคือวันโลกาวินาศ

จะทำการสิ่งใดก็ไม่ดีไม่งาม
ชาวบ้านจึงมีการทำพิธีแตกบ้าน
โดยชาวบ้านจะย้ายไปอยู่ที่อื่นชั่วคราว

เพื่อแก้เคล็ดให้อยู่เย็นเป็นสุขนั่นเองครับ

น่าสนใจและยังมีประเพณีอีสานอีกมากมาย

ที่มีโอกาสเราจะนำมาเสนอให้คุณผู้ชมดูกันค่ะครับ